จะพาคุณผู้ชมนะไปเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์
Low carbon แล้วก็ไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน
คุณมุมนี้ที่ท่าฉลอมท่าฉลอมสมุทรสาครค่ะ
ใกล้ เห็นไหมเห็นภาพวิวมุมสูง
คุณคิงคือมันใกล้กรุงเทพมาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ใช่ครับ
ไกลนานเลยแล้วไปที่นี่นะต้องไปนั่งสามล้อถีบปั่นสำล้อค่ะ
ก็พาเที่ยวรอบเมืองเลยชมบรรยากาศสัมผัสเสน่ห์ของชุมชน

แล้วคุณน้ำแข็งช่วยถีบรถให้ผมหน่อยได้ไหม

เราจะได้เสพบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราสลับกันก็ได้อะ
ทีนี้คือเขาบอกว่าเป็นการใช้สำล้อถีบ
ดีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไงแล้วก็แบบนี้เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะ
ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเห็นไหมคุณลุงคุณตาก็มาปั่นสามล้อกันสร้างรายได้
ต่อกันที่บ้านท่าฉลอมค่ะศูนย์การท่องเที่ยวและกิจกรรมชุมชนของท่าฉลอม
ก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการเพื่อชุมชนของบริษัทสมุทรสาครพัฒนาเมือง วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะคะ ครับ
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ข้างในเนี่ยนะคุณเข้าไปก็จะมีพวกข้อมูลเรื่องราวความเป็นมาภาพดูสิตั้งแต่สมัยไหนเกี่ยวกับท่าฉลอมนะคะ
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยแล้วนี่พาไปทำบุญต่อที่วัดแหลมสุวรรณารามค่ะ
วัดเก่าแก่ของสมุทรสาครเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกวัดหัวบ้าน
สร้างขึ้นมาตั้งแต่นู้นสมัยรสามอะค่ะก็ใช้ช่างชาวจีนออกแบบแล้วก็สร้างวัด
คุณผู้ชมโรงเจเชงเฮียงตัวนะคะ เชงเฮียงตัวออกเสียงนี้ เชงเฮียงตัวใช่ไหมอยู่
ในอาคารพระประธานมีเทพเจ้าเต๋าบ้อแล้วก็นพเคราะห์ค่ะเป็นเทพเจ้าเป็นเทพเจ้าประธานอยู่
ตรงกลางแบบนี้แล้วนอกจากนี้ก็จะมีอาคารประดิษฐ์ประดิษฐานป้ายวิญญาณเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลัง
เขาจะมีแผ่นป้ายวิญญาณของบรรพชนชาวท่าฉลอมอยู่นะ
เป็นอีกหนึ่งโรงเจที่ชาวสมุทรสาครเขานิยม
เขาจะไปไหว้กันเขาจะไปถือศิลป์ในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้
นี่ค่ะสัมผัสวัฒนธรรมของชุมชนท่าฉลอมแล้วนะคะ
คุณไม่ต้องไปซื้อแบบน้ำใส่ถุงพลาสติกหรือใส่แก้วพลาสติกนะ
คุณพกแก้วติดตัวไปเองลดปริมาณขยะ
เนี่ยแบบนี้ที่คุณดาวโชว์นี่แหละค่ะ
เอากระบอกน้ำไปเองเลยเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะ ค่ะ
พกกระบอกน้ำส่วนตัวแบบนี้แบบคุณดาวและแบบที่คุณน้ำแข็งบอกแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่คุณไปท่องเที่ยว
แล้วจะสามารถช่วยลดการเพิ่มขยะพลาสติกได้
ด้วยวิธีการแยกขยะพลาสติกให้กลับนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ต่อ
หมุนเวียนได้นั่นเองค่ะเพื่อความยั่งยืนของโลกเรา
จะเป็นยังไงไปติดตามในยอยักษ์รักโลกค่ะ วันนี้อยากให้ทุกคนรู้ถึงประโยชน์ของการแยกแยะขยะพลาส
ติก เพื่อนำไปรีไซเคิลต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ พลาสติกเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก แต่สามารถนำกลับมาสร้างประโยชน์ใหม่ได้
อย่างเช่นขวดเพชรขวดพลาสติกใส
หรือแปรรูปเป็นเส้นใยสังเคราะห์
ใช้ทำเสื้อผ้ารองเท้าพรม

เช่น ขวดใส่น้ำยาผลิตภัณฑ์ต่างๆ
รีไซเคิลเป็นขวดน้ำมันเครื่องรังแผ่นไม้เทียม
ถุงพลาสติกรีไซเคิลเป็นถุงดำบล็อกปูพื้น
และถุงหูฮิ้วบางชนิดยังกลายร่างเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้อีกด้วย
พลาสติกใส่อาหารกล่องจานชามแก้วน้ำ
รีไซเคิลเป็นกล่องแบตเตอรี่ชิ้นส่วนรถยนต์
เป็นกระถางถังขยะก็ได้นะครับ
มาช่วยกันชุบชีวิตใหม่ให้ขยะพลาสติก
ด้วยการคัดแยกให้ถูกประเภทลดการผลิตพลาสติกใหม่
เราจะมีภารกิจแบบนี้ช่วยกันค่ะช่วยกันรักโลกค่ะ แบบนี้ดี
เลยนะครับ อยากชวน ทุกคนให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ